คงคิดว่าวันหยุดสงกรานของฉันมันยังคงคั่งค้างกันอยู่
เมื่อไหร่จะได้หยุดสักทีนะฮะเอามาดูกันหน่อย
จะได้เตรียมตัวแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชม
ทางด้านของแพทย์หญิงพันธ์ประพายงตระกูลนะครับ
ตอนนี้กระทรวงการคลังกระทรวงการท่องเที่ยวเตรียมเสนอแล้ว
ให้ช่วงเวลาเดือนกรกฎาคมเป็นวันหยุดชดเชยสงกราน

แต่เดี๋ยววันเนี่ยเดี๋ยวบอกอีกทีนึงเดี๋ยวเดือนหน้าได้หยุดกัน
เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ
แต่ว่าต้องรอคอรมอก่อนก็คาดว่าคงจะเคาะสักสัปดาห์หน้าได้มั้ง
ว่าจะให้หยุดช่วงไหนวันไหนมันหลายวันอะเนอะเป็นหลายช่วง

ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยก็ยอมรับเหมือนกันว่า

โอ้โหการท่องเที่ยวมันกลับมาได้เหมือนกันนะ
เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศได้มาก
แต่ว่ายังคงเป็นห่วงกับเรื่องของการเว้นระยะห่างนะฮะ
ก็เสนอไปยังสวบคอชุดเล็กให้กระจายเรื่องของกิจกรรม
และกิจการบางอย่างในเฟสสี่เนี่ย
ให้ขยับไปเปิดพร้อมกันเฟสห้าหลังเปิดเทอมละกัน
เชื่อว่ามันคงไม่นานหรอกจะได้แบบว่าไม่ต้องกังวลมาก
เพราะมีบทเรียนจากบางแสนเมื่อหลายวันก่อนเนอะ
คนกันกรูกันไปคนก็เยอะด้วยนะฮะ
ส่วนท่านนายกนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกแบบนี้
ไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศติดต่อกันเป็นวันที่ สิบห้า

ถ้าวันนี้ไม่มีอีกก็เป็นวันที่สิบหกแล้ว
หลายจังหวัดเริ่มผ่อนปลนมาตรการต่างนะ
ก็มีเสียงเรียกร้องว่ายกเลิกพรกรฉุกเฉินได้ไหม
ท่านก็บอกว่าตรงนี้นะอยากให้เข้าใจก่อน

เพราะว่ายังไม่มีกฎหมายฉบับใดครอบคลุมเท่าพรบฉบับนี้

ส่วนเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวที่มีการเสนอ
ว่าจะให้บัตรกำนัน สองพัน สามพัน เอาไปเที่ยวกันเนี่ย
ให้กับคนที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไป
แล้วต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ในการซื้อบัตรกำนัน

ขอให้ไปคุยกันกับสอบคอชุดใหญ่วันศุกร์นี้ก่อน

เราจะได้บัตรกำนัน สองพัน สามพัน ไปเที่ยวเป็นค่าห้องพงห้องพัก

เดี๋ยวรอกันก่อน เดี๋ยวรอนะ
ส่วนเรื่องเรื่องวันหยุดรอไปอีกสักนิดหนึ่ง เออแป๊บเดียว
เดียว แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนหน้านะคะ